ถามเลยว่าคนไปไหนกันหมด

เมื่อวานเนี่ยดิฉันจะบอกว่าคือไม่ใช่ที่ว่าเงียบนะ

รวมไปถึงนักการเมืองชื่อดังต่างในวงการบ้านเราเนี่ย

งานแต่งพันล้านของป๊อกพัศรกรแล้วก็มากกี้ราศี

เมื่อวานนี้เจ้าสาวก็สวยเจ้าบ่าวก็หล่อจริง

คนเข้าไปอยู่งานเดียวไปรวมตัวกัน

กี้ราศีแล้วก็แฟนนุ่มทายาทห้างดังป๊อกพัศรกรนั่นเอง
แน่นอนงานเขาไม่ต้องจัดที่ไหนไม่ต้องคิดเยอะ
ก็โรงแรมในเครือของตระกูลจีราธิวัฒน์นั่นเอง
เรียกได้ว่าเป็นงานวิวาแห่งปีก็คงไม่ผิดนะคุณ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้เนี่ย
ว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวเขาร่อนการ์ดเชิญแขกเท่าไหร่รู้ไหม

ไหนจะฝั่งเจ้าบ่าวที่นอกจากบรรดานักร้อง
กวนเพื่อนซีไฮโซนักธุรกิจนะคะ

ซึ่งเป็นแขกผู้ใหญ่ของเจ้าสัวสุธิเกียจจิราธิวัฒน์

หนึ่งในนั้นก็มีผู้ใหญ่ทางไทยรัฐของเราเหมือนกัน

ไปร่วมแสดงความยินดีในงานนี้ด้วยค่ะ
ส่วนแขกฝั่งเจ้าสาวไม่ต้องพูดถึงจ้า
มาโอ้โหมืดฟ้ามัวดินกันเลยนะครับ
เพื่อนดาราผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง

แก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาคุณมาหมดนะคะ
ทั้งณเดชน์ณเดชน์เนี่ยไปถือมะขามเทศอยู่วันก่อนมา

บอยปกรณ์ก็มาหมากปรินก็มา
มิ้นท์ชาลิดายายาคิมเบอร์รี่นะฮะ
รวมไปถึงเจมมาเอสุภาชัยก็มา

แต้วนัทพรมากับแฟนนุ่มพี่ต้นอาจนะคะ
แล้วก็แมทพิรณีมากับแฟนหนุ่มไฮโซแพทย์

เพียบแค่ไหนไปดูภาพกันเอาเองแล้วกันนะคะ

ยิ่งกว่างานประกาศรางวัลอีกนะคุณ

หลังจากงานวิวาเขามีแพลนจะบินลัดฟ้าไปทัวร์สามประเทศด้วยกัน

ได้แก่ไอซแลนด์ฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลี

วันที่ สาม มกราคมที่จะถึงนี้เองนะคะ
แต่ว่าทั้งคู่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าเออนี่เป็นฮันนีมูลหรือเปล่า
เพราะว่าจริงเป็นทริปที่ทั้งสองคนวางแพลนเอาไว้แล้วตั้งแต่ก่อนจะแต่งงาน

อีกทั้งก็ยังไม่ได้ไปสวีทกันสองต่อสอง

ค่ะใครคะ หมากปรินและคิมเบอรี่อย่างนี้ก็สวีทแพ็คคู่สิคะนะฮะ

งานนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าคู่ใครจะหวานกว่าใคร
และถ้าเกิดว่าแฟนละครคนไหนแอบกังวลนะครับ
คุณว่าเอ๊ะแต่งงานแล้วสาวมากกี้เนี่ย
เฟสตัวเองออกจากวงการบันเทิงแบบไปจางหรือเปล่า
สบายใจหายห่วงได้เลยเพราะว่าเธอยืนยันนะคะว่า
ยังคงเล่นละครแล้วก็รับงานเหมือนเดิมนั่นเองนะจ๊ะ
หลายคนคงได้เห็นภาพแบบ
เจ้าสาวมากกี้นี่สวยทุกชุดจริงเธอเปลี่ยนไปประมาณ๓ชุด
แบรนด์นอกแล้วก็แบรนด์ไทยรวมไปถึงอัฟเตอร์ปาร์ตี้ที่แบบ
สนุกสุดเวียงเขาบอกว่าคิดว่ามีคอนเสิร์ตแบบสายฮิปพอปมา
เจ้าบ่าวเขาก็นะไว้ลายจริงก็ต้องจับไมค์ขึ้นร้องเพลงสักหน่อย
เมื่อวานได้เห็นภาพบรรยากาศผ่านอินสตาแกรมของเพื่อนแล้วโอ้โหสนุกมาก
เหมือนที่คุณบอกยิ่งกว่างานคอนเสิร์ตอีกนะคะ